ต้องบอกกันก่อนว่าเป็นเรื่องราวการเตือนใจแล้วก็เตือนสติของคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ ที่มีลูกๆหลานๆตัวเล็กๆวัยกำลังซนนี่แหละค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่น่าตกอกตกใจแบบนี้นะคะ ค่ะเออ
เพราะว่าเราก็ต้องร่วมกันส่งกำลังใจให้กับนักแสดงตลกชื่อดังคุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเหตุที่ว่าน้องมีตังค์นะคะลูกสาววัยสองขวบวิ่งซุกซนตามประสาเด็กเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าน้องตกหัวทิ้มลงไปในถังน้ำหลังบ้าน
โดยที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ตอนแรกค่ะ
เห็นว่าอาการค่อนข้างโคม่าอยู่เหมือนกัน
ของโรงพยาบาลสระบุรีค่ะ
คุณเต็งหนึ่งบอกว่าเหตุเกิดที่ร้านเสริมสวยของตัวเอง

วันเกิดเหตุค่ะตัวเขาเองไม่อยู่บ้าน

ในร้านเนี่ยก็มีภรรยากำลังทำความสะอาดอยู่ในร้านตามปกติเลย
แต่ว่าน้องมีตังค์ลูกสาวเนี่ยก็วิ่งเล่นทั่วไป
ตามภาษาเด็กก็เป็นแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งตอนนั้นภรรยาก็ไม่ได้เอกใจอะไร

ก็เลยไม่ได้กังวลว่าลูกจะออกไปไหนแน่นอน

จนกระทั่งค่ะภรรยาของคุณเต็งหนึ่งทำความสะอาดเสร็จ

เพราะว่าเห็นลูกสาวหัวทิ้มลงไปในถังน้ำพลาสติกค่ะ

ถ้าสำหรับบ้านใครที่แบบตักน้ำอาบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รองน้ำเอาไว้เต็มถังแล้วถังสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่ด้วยความเด็กตัวเล็กไงคุณเด็กสองขวบนะคะ
ทางภรรยาเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกเนี่ยตกลงไปเมื่อไหร่นะฮะ
ตกออกตกใจค่ะก็เห็นแบบนั้นก็รีบอุ้มน้องมีตังค์นะคะ
ออกมานอกบ้านเรียกชาวบ้านในตลาด

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
แต่ว่าอาการเบื้องต้นตอนนี้ก็ยังค่อนข้างโคม่าอยู่
ก็ส่งกำลังใจกับคุณเต็งหนึ่งแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ

คลาดสายตาไม่ได้เลยนะ คือเด็กเล็ก
ใช่เด็กเล็กนี่ดิฉันมีหลานนะคะ

โอ้โห วิ่งกันทั่วบ้านเลยเลย

ใช่คุณแล้วที่ไงห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดเลยนะคะ

มันไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กจริงนะคะ